แต่ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นเรื่องราวบรรยากาศ

ชื่นชมยินดีกับความรักของคนคู่นี้กันค่ะ

เป็นเรื่องราวของการแห่ขบวนขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาวเมืองย่าโม
ส่วนเจ้าบ่าวก็คือคนนี้แหมเอวดีจริง

ชื่อคุณรัชนีกรปลื้มพันธ์
นางสาวรัชนีกรปลื้มพันธ์นี่แหละแต่เป็นเจ้าบ่าว

เพื่อที่จะมาสู่ขอนางสาวรัตยากรแสวงผลหรือคุณแตม

ตุ๊กกับแตมเขาเป็นคู่กันจริง
เป็นเรื่องราวความรักที่ไม่ธรรมดาจริงค่ะเพราะว่า

เขาเนี่ยใช้เวลาตามตื้อตามจีบกันกว่าปีอะค่ะ

แล้วหลังจากนั้นก็คบหาดูใจกันมาแปดปี
กว่าจะตกล่องปล่องชิ้นตกลงปงใจกันจัดงานแต่งงานขึ้นมานะคะ
คุณตุ๊กบอกเลยว่ามั่นใจแล้วว่าน้องแตมเนี่ยคือคนที่ใช่

ไปฟังเสียงเจ้าบ่าวคุณตุ๊กเนี่ยยืนยันกันหน่อยค่ะ

นี่ไงก็มีการพูดคุยมีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสอง
รู้จักแล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวเห็นทั้งสองคนไปมาหาสู่กันเป็นประจำ

มันไม่ได้มีเหตุผลนะคะมันเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย
อย่างคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักที่คบกันมาตั้งนานกว่าแปดปีเนี่ยนะคะ
เจ้าสาวบอกว่าในช่วงที่คบกันเนี่ยนะคะตัวเองรู้สึกดีกับเจ้าบ่าวมาโดยตลอดเลย
เพราะว่าคุณตุ๊กเจ้าบ่าวอัธยาศัยดีเป็นกันเองเข้ากับเพื่อนของเจ้าสาวได้ทุกคนเลย
ก็เลยแหม่หลงรักส่วนตอนที่ถูกขอแต่งงานนั้นนะคะ
มันเป็นโมเมนต์ที่แบบสุดจะเซอร์ไพรส์เจ้าสาวบอกว่ารู้สึกอึ้งไปชั่วขณะค่ะ
เพราะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพี่ตุ๊กเนี่ยพูดจริงหรือพูดเล่น
เพราะตอนแรกก็รู้สึกกังวลใจเล็กกลัวเหมือนกันนะ
ว่าพ่อแม่เนี่ยจะไม่ยินยอมเพราะว่าเป็นการแต่งงานระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกัน

แต่ว่าสุดท้ายค่ะความรักชนะทุกสิ่งบนโลก
คุณพ่อคุณแม่ก็อนุญาตแล้วก็ยินดีให้ทั้งคู่แต่งงานกันได้
แต่เจ้าบ่าวบอกเลยนะคะว่าคบกันมากว่าแปดปีเนี่ย
วันนี้วันเดียวเหนื่อยเท่ากับแปดปีที่ผ่านมาเลยอะ
มันจะเพราะอะไรอะไปดูค่ะ
พี่ตุ๊กครับพร้อมแล้ว นี่แหละหาเฮียเป็นแดนเซอร์ เออ ขอพี่บิวไป ขอพิวพิว
ไป เดี๋ยวยกต่อเดี๋ยวเดี๋ยวยกต่อคืนนี้เดี๋ยวยกต่อคืนนี้เดี๋ยว นี่ไง

เพื่อความรักเพื่อการที่จะได้ครองหัวใจของเจ้าสาวเนี่ย
จ้าบ่าวทำได้ทุกอย่างจริงนะคะพี่ตุ๊กของเราค่ะ
เรียกเลยว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
เหนื่อยน้อยกว่าวันนี้วันเดียวอะ
กว่าจะผ่านประตูเงินประตูทองประตูหนักประตูเงินประตูอะไรมากมายไปได้นี่โอ้โห
แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนก็ยิ้มได้ด้วยแบบนี้นะคะ
หลังจากนี้ค่ะทั้งคู่ก็สัญญาใจกันว่าจะอยู่ครองคู่กันไปจนแก่จนเถ่าชั่วนิดนิรันดร์
เข้าสู่พิธีวิวาพิธีมงคลสมรสอย่างเป็นทางการตามประเพณีไทย
ยินดีด้วยกับคุณตุ๊กคุณแตมค่ะ

ใช เราเห็นค่ นเขารักกันแล้วก็เข้าพิธีแต่งงานกันแบบนี้แหมมันก็น่ายินดีเนาะ
ความรักเป็นสิ่งสวยงามเห็นแบบนี้นี่เรายังอิจฉาเลยนะคุณ
คุณดูสิ คุณผู้ชมที่ตะโกนมาว่าอยากแต่งงานเดี๋ยวตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว

วันนาคะเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนอีกคนนึงส่งมาตะกี้เลย
ฉันอาจจะโสดแล้ว

โสดดีใจก็ว่าก็ดีส่วนบางคนอยากมีคู่มีแล้วก็ดีใจด้วย
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เขาแต่งงานกันเรียบร้อย